คดีนี้ก็โหดจริง
แต่ว่าตำรวจจับได้แล้วครับในอ้น
ในอ้นเนี่ยนะฮะที่เขาเป็นคนร้ายที่ไปแทงอดีตภรรยาในร้านเสริมสวยนะครับ
แผลเธอเสียชีวิตอยู่ในร้านเลย
ไปจับได้ที่ตำบลลัดย่านะฮะที่กาญจนบุรีนะครับ
ตอนจับได้เขาพูดว่ายังไงบ้างสีหน้าสีตาเป็นยังไงลองดูครับ
เห็นสีหน้าแล้วเป็นยังไงบ้างอะ
เขาก็ดูคือถ้าไม่อยู่ในอาการอื่นก็ดูไม่สลดเลยนะ
นี่แหละฮะนี่คือโฉมหน้าแล้วก็สิ่งที่

นรินสุดหรือว่าอ้นอายุสามสิบเอ็ดปีเขาแสดงออกมา
เขาเป็นผู้ต้องหาที่บุกเข้าไปในร้านเสริมสวยของนางสาวจตุพรดีคล้าย
หรือว่าคุณอ่อนเป็นอดีตภรรยาอายุยี่สิบแปดปีที่ลบบุรีนะฮะ
โดยใช้ปืนปลอมตบเข้าไปตบศีรษะไปก่อนเลย
แล้วก็ใช้มีดกระหน่ำแทงอีกยี่สิบเจ็ดแผลเธอเสียชีวิตครับ
ตำรวจสพลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจับตัวใน นะฮะในอ้นเนี่ยนะครับ
ได้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี้เองหลังจากมีสายข่าวบอกว่า
อ้นเนี่ย แอบมาหาเพื่อนในพื้นที่ตะบนลาดย่า
ตำรวจลงพื้นที่ไปที่บ้านต้องสงสัยเป็นป่าละเมาะครับ
แล้วก็อยู่ในซอยหลังสำนักงานเทศบาลตะบนลาดย่า
ไปพบตัวในอ้นจริงเลยบุกเข้าไปจับกลุ่มนะครับ
โดยใกล้กันเนี่ยพบถุงใส่ผ้ามีกางเกงกางเกงยีนขายาวสีดำนะครับ
เสื้อยืดคอกลมสีดำกระเป๋าคาดเอวรองเท้าผ้าใบสีดำ
สีน้ำเงินเขียวที่ใช้ในการก่อเหตุชุดนี้แหละ ชุดนี้แหละ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ แม่เห็นภาพแล้ว ใจหายนะฮะ
เสียใจไปกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วย
จากนั้นก็นำตัวในอ้นมาสอบสวนเบื้องต้นที่สภ.ลาดย่าก่อนนะครับ
เขาให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง อ้างสาเหตุมาจากเขาบอก
เขาคับแค้นใจส่วนตัวจากนั้นก็เลยส่งตัวให้กับ
ตำรวจสพเมืองลบบุรีนะครับเจ้าของท้องที่เกิดเหตุไปดำเนินคดี
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไปที่ร้านเสริมสวยที่เกิดเหตุครับ
คุณผู้ชมที่เห็นภาพไปแว๊บเมื่อกี้นะฮะ
ไปพบกับคุณก้อยคุณก้อยนี่เป็นใคร
คุณก้อยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทและเป็นหุ้นส่วนกับผู้ตายนะฮะ
จนถึงขณะนี้คุณก้อยบอกยังทำใจไม่ได้เลย
เพราะว่าร้านเสริมสวยนี้เนี่ยร่วมหุ้นกับคุณอ่อนเนี่ย
กว่าปีนึงแล้วนะฮะแล้วคุณอ่อนเขาก็เป็นคนนิสัยดีน่ารักมาก
คุณออดเนี่ยประวัติคือแต่งงานกับอ้นเมื่อสามปีก่อนครับ
แล้วก็หาเงินเลี้ยงดูอ้นอ้นไม่ทำอะไรเลย
งานไม่ทำติดแต่ยานะครับแล้วมีนิสัยขี้หึงด้วย
มักจะทะเลาะแล้วก็ลงไม้ลงมือเป็นประจำ
จนคุณอ่อนบอกทนไม่ไหวแล้วนะฮะ
ตกลงจะหย่ากันเมื่อห้าถึงหกเดือนก่อนคุณผู้ชม
แล้วก็ยอมจ่ายเงินให้ในอ้นไปหมื่นนึงนะครับ
แต่ในอ้นเนี่ยวันหนึ่งก็กลับมาตามราวีไม่เลิก
แล้วก็ขู่ด้วย นะฮะขู่ให้อดีตภรรยาเนี่ยไปเลิกกับผู้ชายคนใหม่ซะ
โดยที่ในอ้นเนี่ยก็คิดไปเองครับนะฮะ
ซึ่งเธอเชื่อว่าในอ้นตั้งใจฆ่าคุณอ่อน
อันนี้ที่เพื่อนเล่านะคือตั้งใจฆ่าเลยล่ะ
ไม่ใช่แค่จะมาทำร้ายร่างกายเหมือนที่ผ่านมา
จึงอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
มันเป็นการพูดของมันลอยมันไม่ใช่ไม่ใช่บอก
ไม่ใช่ ยังค่ะยังค่ะเขาคิดไปเองค่ะแต่ไอ้เรื่องนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องของเขาอีกแหละจริง
ไหมแต่ถึงเขาจะมีใหม่มันก็คือเขาหย่าล้างกันแล้วจริงไหมแต่เขาอะตามราวีมาตลอดไงตบตีขู่พยายามฆ่าคนมันไม่เคยทำงานเมียเลี้ยงตลอด แล้วถ้าเป็น
จริงแล้วผู้ตายคือคุณอ่อนเนี่ยนะ

มาคุกคามที่ร้านเสริมสวยแห่งนี้ครับ